วันนี้แม่คนหนึ่งได้ออกมาร้องขอความเป็นธรรมให้กับลูกชายวัยเก้าขวบนะครับ
หลังจากที่เข้าไปเตะฟุตบอลกับเพื่อนในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งที่ปราจีนบุรี
แล้วถูกสุนัขของคุณครูที่มีบ้านพักอยู่ในโรงเรียนกัดจนเป็นแผลทั่วร่างกายนะครับ
ซึ่งครูเจ้าของสุนัขบอกว่าจะขอจ่ายเงินเยียวยาให้เพียงแค่หนึ่งพันบาทเท่านั้น
เพราะว่าเด็กเป็นฝ่ายบุกเข้ามาในบ้านของคุณครูเองติดตามจากรายงานครับ
หนูบอกขอค่าเยียวยาห้าพันได้ไหมเพราะว่าน้องก็เจ็บเยอะเพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายไปหาหมอ
แล้วทีนี้เขาบอกว่าเขาให้พันเดียวค่าน้ำมัน
บอกว่าน้องบุกลุกเข้าบ้านเขาเขาบอกว่าถ้าถ้าโจรเข้าบ้านฉันต้องไปเสียเงินให้โจรที่ให้หมาที่กัดโจรงั้นเหรอ

รัชดาพรกฎมงคลอายุ ยี่สิบห้า ปี
คุณแม่ของน้องโชควัยเก้าขวบเผยความรู้สึกหลังลูกชายถูกสุนัขกัดในโรงเรียน
แต่เจ้าของสุนัขซึ่งเป็นครูกลับปัดความรับผิดชอบ
เธอเล่าว่าวันเกิดเหตุเวลาประมาณบ่ายสามโมงญาติโทรศัพท์มาบอกว่าลูกชายถูกสุนัขกัด
เมื่อเห็นสภาพลูกถึงกับน้ำตาไหลเพราะตามร่างกายเต็มไปด้วยรอยเขี้ยวรอยขย้ำหลายแห่ง
ทั้งบริเวณแขนหน้าอกและศีรษะ
เมื่อสอบถามเพื่อนของลูกชายทราบว่า
ก่อนเกิดเหตุลูกชายและเพื่อนประมาณห้าคน
ชักชวนกันไปเล่นฟุตบอลในโรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งอำเภอเมืองปราจีนบุรี
ระหว่างพากันไปหยิบลูกฟุตบอลบริเวณหน้าบ้านพักของครู
ปรากฏว่ามีสุนัขวิ่งเข้ามากัดน้องโชค
เพื่อนต้องช่วยกันหามออกมาและร้องขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่สิ่งที่ทำให้รู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรมคือครูเจ้าของสุนัข
ไม่ได้มาดูแลถามถ่ายอาการบาดเจ็บของน้องโชคเลย
เมื่อเรียกค่าเยียวยา ห้าพัน บาทครูคนดังกล่าวกลับบอกว่า

บาทเท่านั้นอ้างว่าเด็กไม่ได้อาการสาหัสและยังบอกด้วยว่า
สุนัขอยู่ในบ้านแต่เด็กบุกรุกแอบเข้ามาหยิบฟุตบอลภายในบ้านเอง

ขณะที่ผู้อำนวยการโรงเรียนก็บอกให้รับเงิน หนึ่งพัน บาท
เพื่อให้จบเรื่องและไม่สามารถช่วยอะไรได้มากกว่านี้

เพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายไปหาหมอ

บอกโหพี่ชีวิตคนกับเด็กห้าพัน

ไม่คุ้มหรอกพี่หนูไม่อยากได้หรอก

บอกอย่างนี้ขอค่าเยียวยาหน่อยได้ไหมเขาพูดเสียงดังเลยว่าเด็กเข้ามาในบริเวณบ้านเขาเองแล้วถ้า ถ้าเป็นโจรเข้าบริเวณบ้านเขาก็จะเสียเงินให้โจรเขาพูดอย่างเงี้ยแบบหนูรับไม่ได้เพราะว่าเด็กเขาเอาฟุตบอลพี่

อันนี้คือเขาเตะเสร็จเขาก็เอามาเก็บ

หนูก็ไม่รู้ว่าถ้าเด็กไม่ล่อมา
มีความฉลาดนะพี่เนอะล่อหมาออกไปอะ

ลูกหนูโดนกัดตายก็คงจะตายฟรีหรือเปล่า

เขาไปเอาฟุตบอลบริเวณบ้านเขาอะไรอย่างนี้
แต่บ้านพักมันอยู่ในบริเวณโรงเรียนนะคะ
ด้านครูพุ่มอายุสามสิบหกปีคู่กรณีบอกว่า
สุนัขตัวดังกล่าวชื่อเจ้าช้างวัยเจ็ดปี

ปกติจะล่ามโซ่ไว้ยกเว้นวันเสาร์อาทิตย์
ไม่ได้มีนิสัยดุร้ายแต่จะห่วงบ้านห่วงสิ่งของ
หากคนแปลกหน้าเข้าใกล้ก็จะเห่าและกัด

จึงไม่ค่อยมีใครกล้าเข้าใกล้บ้านพักครู
แต่สำหรับน้องโชคไม่ได้เรียนอยู่ที่นี่
จึงเป็นเหมือนคนแปลกหน้าสำหรับเจ้าช้าง
โดยวันเกิดเหตุเธอไม่ได้อยู่บ้านพัก
กระทั่งมาทราบเรื่องจากผู้อำนวยการโรงเรียน

และได้เรียกเด็กที่อยู่ในเหตุการณ์มาสอบถาม
จนทราบว่าน้องโชคเข้าไปหยิบลูกฟุตบอล

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นยอมรับว่ารู้สึกผิด
ที่ไม่ได้ไปดูแลอาการเด็กในตอนแรก
เพราะเข้าใจว่าน้องไม่ได้เจ็บหนัก
แต่เมื่อเห็นบาดแผลก็รู้สึกเห็นใจ
และจะขอจ่ายค่าเสียหายเพิ่มให้เป็น สองพัน บาท
ครูมองว่าห้าพันเนี่ยห้าพันเนี่ย
ถ้าหมาครูไปกัดบริเวณที่มันเป็นพื้นที่สาธารณะเนอะ
ครูก็ให้อยู่แล้ว
ดูแลเรื่องค่าทำขวัญค่ารักษาพยาน
ก็ดูแลเต็มที่ค่ะเพราะเราเป็นคนเลี้ยงสุนัข
เราก็เข้าใจดีแต่ทีนี้มันมันติดตรงนิดนึง
คือมันเข้าไปในบ้านเราโดยที่เราไม่ได้อนุญาต
ตั้งแต่วันเกิดเหตุเนี่ยเราก็เราก็เฉยเพราะว่าคู่กรณีเป็นเด็ก

เราก็เพิ่งมาเห็นแผลเมื่อวานนี้เอง
มีคนถ่ายรูปส่งมาให้ดูเพิ่งเห็นเมื่อวานเนี่ย
เพราะมีคนถ่ายรูปส่งมาให้ดูเราก็ว่าเยอะเหมือนกัน
แต่ว่าก็เลยบอกกับทางท่านผู้อำนวยการว่า
แบบนี้หนูจะเพิ่มให้เขาเป็นสองพันบาท
แต่ยังไม่ได้คุยกันนะจะเพิ่มให้เป็นสองพันบาท
แต่ถ้าเอาห้าพันเนี่ยมันใจมันรับไม่ได้
คือคือเข้าไปในบ้านเราเนอะ
ครูพุ่มยังบอกด้วยว่าเรื่องเงิน ห้าพัน บาท
ไม่ได้สำคัญเท่าอาการบาดเจ็บของเด็ก
แต่อยากให้เข้าใจและคำนึงถึงความถูกต้อง

แต่บ้านพักครูก็ไม่ใช่พื้นที่ที่ใครจะเข้าไปก็ได้
ณัฐประคันธีรรัตน์สิริกุลถ่ายภาพ
อรพันธ์ขันทองคำข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน